คนนะคะบอกว่าถ้ามีคนมากดกิ่งหน้าบ้านตอนกลางคืนนะ
ดึกดื่นนะกลัวนะไม่กล้าออกไป
กล้าออกไปหรอกคงไม่ใช่แขกมาดี
เออแต่ข่าวนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมคิดอีกสักหนึ่งครั้ง
ลองเช็คดูว่าคนที่มากดกริ่งหน้าบ้าน
เขาเป็นคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไปกดกริ่งของเพื่อนบ้าน

อ้าวลูกเพื่อนบ้านนี่เขาต้องการขอความช่วยเหลือแน่นะคะ

ในช่วงที่น้องคนนี้มากดกิ่งเพื่อนบ้านค่ะ
ตอนนี้กำลังชักครับ
เลยนะครับ โอ๊ย
เนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์สองบ้านติดกันนะใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียววิ่งมากดกริ่งเพื่อนบ้านนะครับหมาบ้านนี้ก็เห่า

ที่ต้องมาขอความช่วยเหลือเพราะคุณแม่เป็นลมชักกลางดึกตอนตีสองค่ะ
ส่วนคุณพ่อเองก็จะเห็นจากภาพกล้องวงจรปิดของบ้านอีกหลังนึงนะคะ
คือคุณพ่อจะต้องช่วยลักษณะจะต้องไม่ให้คุณแม่กัดลิ้นตัวเอง
ก็จะต้องให้หวานให้ลูกไปบอกเพื่อนบ้าน
ให้พาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลที

ที่ผู้เป็นแม่เป็นลมชักนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นกล้องวงจรปิดมุมจากบ้านหลังนู้นเหมือนกัน
เตรียมรถเตรียมราแล้วก็พาผู้ป่วยขึ้นรถ

ค่ะถึงเป็นเหตุผลนะคะว่าเวลาใครมากดกิ่งหน้าบ้านเช็คก่อน

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสองสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ไปสอบถามเหตุการณ์จากคนที่มีภรรยาที่เป็นโรคลมชักกลางดึกเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้
คุณธีรชาติวสุรีค่ะบอกว่าวันนั้นผมก็เข้านอนตาม ปกติกับ ภรรยานี่แหละในหลังที่เกิดเหตุ
แต่พอตีสองค่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะภรรยาสะกิด
สะกิดเบานะและหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่เขาก็ตื่นขึ้นมามองดูพันรยาลักษณะเหมือนหายใจติดขาดแฮะ

ได้ยินแต่เสียงหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดแบบนี้นะคะ

อ้าวตัวแข็งแล้วตาเหลือกกัดฟันชักเกร็ง
แล้วก็วานให้ลูกสาววิ่งไปบอกเพื่อนบ้าน
ว่าแม่เป็นโรคลมชักให้มาช่วยหน่อย

ไปกดกริ่งเพื่อนบ้านแล้วขอความช่วยเหลือแล้ว
กลับมาหาแม่เรียกแม่แม่แม่นะฮะ
แม่เป็นยังไงบ้างก็ถามแบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยเหลือคือนางสาวสมรัชนีสีฟ้านะคะเป็นหมอนุ่น

เพราะว่าเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรคณะแพทย์แพทย์แผนจีน
วิทยาลัยนครราชศรีมาเนี่ยค่ะหมอนุ่นคนนี้นะคะ
นุ่นบอกว่าตอนแรกตกใจเพราะลูกสาวของเพื่อนบ้านเป็นผู้ป่วย
ร้องเสียงหลงเลยมาขอความช่วยเหลือแต่พอทราบเรื่องก็เข้าไปช่วยแล้วค่ะ
และดีใจมากที่รู้ว่าอาการของเพื่อนบ้านคนนี้ปลอดภัยค่ะ นะครับ
ก็หลังจากที่เพจเอามาแชร์นะ
ก็มีคนเข้าไปชื่นชมเรื่องของเพื่อนบ้านที่ช่วยเหลือกันนะฮะ
แล้วก็ชื่นชมคุณหมอนุ่นด้วยนะครับ
แล้วต้องบอกไว้หน่อยหนึ่งคุณหมอนุ่นเนี่ย
เป็นเจ้าของสมันตาคลินิกฝังเข็มในห้างเซฟวันโคราชด้วย
ช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะเธอเป็นคนดีเผื่อใครอยากไปฝังเข็ม
มีอาการปวดเมื่ออะไรไปหาคุณหมอนุ่นได้

ชื่น ใจเหมือนกันเนาะประทับใจเหมือนกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ประทับใจประทับ ใจค่ะ